มันก็บ่งบอกอะไรอยู่หลายอย่างนะเดี๋ยวย้อนไปดูกันอีกครั้งหนึ่งก่อนนะครับ

ปืนยิงแม่งเลย ปืนไหน เอาปืนมา
คนพิการได้
เมาแล้วก่อน

แล้วจ้ะ

ในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อ่างทองนะครับ

คลิปหนึ่งเนี่ยก็เป็นคลิปที่เขาถ่าย
เดินตามผู้ตายไป

เราพยายามทำเป็นตัวอักษรเป็นสีต่างของบุคคลต่าง
ที่พูดอยู่ในคลิปแล้วได้ยินเสียงอยู่นะฮะ
เสียงของคนที่เป็นคนยิงเขาตาย ก็มีนะ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายประเสริฐนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
นายประเสริฐนี่เขาเป็นลูกค้าของร้านนะครับ
คนที่ท่านผู้ชมได้ยินพูดว่ายายายาฮะนั่นคือนายประเสริฐนะครับ
ที่ถูกยิงเสียชีวิตเป็นลูกค้าของร้านนะครับ
ถ้าดูจากคลิปจะเห็นว่าเขากำลังเดินออกจากร้านไปแล้ว

แต่ก็มีคนในร้านเนี่ยเดินตามออกไปหลายคนด้วยกัน
ใช่ค่ะประเด็นนี้ล่ะค่ะที่ภรรยาของนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเขาติดใจสงสัย
ครับว่าเอ๊ะดูตามคลิปภาพแล้วเนี่ยเหมือนกับนายประเสริฐเดินออกจากร้านไปแล้ว

ทำไมมีคนเดินตามไปตั้งหลายคนแล้วก็ทำไมไปยิงกันชุลมุนอยู่หน้าร้านตรงนั้น

เพราะที่ร้านบอกกล้องวงจรปิดใช้การไม่ได้
ที่ติดไว้ที่หน้าร้านตรงจุดตรงนั้นนะครับ
แล้วถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีนะครับในคลิปเนี่ยนะฮะ
พอนายประเสริฐกำลังจะออกไปออกไปเนี่ย
จะมีคนที่กระโดดไปตะครุบตัวนายประเสริฐผู้ตายเอาไว้
แล้วภาพมันก็มืดนะก่อนจะมีเสียงปืนตามมาเนี่ย
คนที่กระโดดตะครุบตัวนายประเสริฐเนี่ย
คือนายนิรุธนะครับเป็นกาดของร้านนะฮะ
แต่ว่าใครเจ็บแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวไล่ให้อีกทีนึง
พอนายนิรุธกับนายประเสริฐนะครับ
ที่ว่าเขากระโดดตะครุบกันเนี่ยแล้วล้มลงทั้งคู่
ก็มีเสียงปืนนัดแรกดังขึ้นมา จะเห็นแสง

เป็นแสงปึ้งขึ้นมานะครับเนี่ยนัดแรก
จากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด
ทีนี้ภาพมันมืดไปแล้วเราก็นับเสียงปืนให้เลยอะ
ท่านผู้ชมก็ประมาณราวสักแปดเก้านัดนะครับ

เนี่ยตรงนี้ฮะก็จะเต็มไปด้วยเสียงของบุคคลต่าง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าร้านอาหารกึ่งผับ

คำถามที่ว่าเอ๊ะทำไมคนในผับถึงเดินตามนายประเสริฐผู้ตายออกมาเยอะแยะไปหมด
ทั้งที่เขาก็เหมือนกับว่าเขาก็จะกลับแล้วนะ
เขาก็ยกมือบอกว่ายายาเนี่ย
ก็มีคนในร้านเนี่ยที่บอกว่าเขามีปืนอะ
เลยต้องเดินตามออกไปอะไรประมาณอย่างนี้
นะแต่ก็นั่นแหละฮะในคลิปเราก็ไม่เห็นว่าเขาถือปืนนะ
ค่ะ แม้จะมีเสียงบอกเขามีปืนเขามีปืน
เดินตามออกไป ด้วยความที่ภาพมันก็มองไม่เห็นว่ามีหรือไม่มีปืนอะนะ
ณขณะนี้เราไม่เห็นนะที่เขาบอกยายาเนี่ย
ก่อนจะถูกตะครุบไปอะนี่เห็นไหมฟึ๊บไปเนี่ย
แล้วภาพก็มืดนะครับนี่ฮะ
วันนี้จับตัวคนที่ยิงนะฮะ
คือมันเสียงปืนหลายนัดมากแต่คนที่ยิงนายประเสริฐ
จนเสียชีวิตเนี่ยจับตัวได้แล้วนะครับ เขาอ้างว่า
ก็ตอนที่นายประเสริฐจับปืนอะ อืม
ตอนนั้นเขายกกล้องขึ้นมาถ่ายกันไม่ทัน
ค่ะ ก็เลยไม่เห็นว่านายประเสริฐเนี่ยมีปืนไง
แล้วคลิปมันก็มืดด้วยนะฮะมันก็เลยไม่รู้แล้ว
ว่าใครเป็นใครปืนของใครแบบไหนอะไรยังไง
ก็ต้องให้ตำรวจไปตรวจสอบต่อไปว่าเจอปลอกกระสุนกี่ชนิดคราบเขม่าวดินปืน
แล้วก็เป็นปลอกของทางฝั่งของนายประเสริฐทั้งนั้นเลย
อืมภรรยาเขาเลยสงสัยว่าตามคลิปเนี่ยได้ยินเสียงปืนดังขึ้นตั้งแปดเก้านัด
แล้วทำไมปลอกกระสุนมีแค่นั้นใช่แล้วไม่มีหลักฐานจากปืนของอีกฝั่งหนึ่งเลยเหรอ
ครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับเพราะว่ากว่าที่เขาจะแจ้งกันแล้วกว่าเจ้าหน้าที่จะมาถึงใช่ไหม
เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้างนะครับ
คือพอสิ้นเสียงปืนแล้วก็ความชุดละมุนวุ่นวายเสร็จสิ้นลงตรงจุดนั้นนะฮะ
คืนวันนั้นเมื่อสองคืนก่อนเนี่ยนายประเสริฐนามสกุลเสวกนะครับอายุสี่สิบสองปี
เขาเป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจเขตพระนครที่กรุงเทพ ก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้นนะครับ
แล้วมีปืนขนาดเก้ามอมอตกอยู่ที่มือขวาของเขา นี่นะฮะ ค่ะ
นายประเสริฐมีบาดแผลถูกยิงหนึ่งนัดถูกยิงจากด้านหลังทะลุหน้าท้องนะครับ
ทีแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอ่างทอง
นายประเสริฐนะฮะที่บอกกับภรรยาว่าไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อน

ร้านอาหารกึ่งผับตรงเนี้ยอยู่ที่อำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองนะ
มีนายคำนวณเดชผลปราศถูกยิงที่ขาซ้ายหนึ่งนัด
มีนายนิรุธสุจริตพักดีคนที่กระโจนใส่นายประเสริฐอะ
ตะครุบคนแรกเลยอะถูกยิงเข้าที่หน้าท้องสามนัด
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ ถูกยิงใส่หน้าท้องหนึ่งนัด
บาดเจ็บเหมือนกันทั้งหมดเนี่ยบอกว่าถูกนายประเสริฐผู้ตายยิง
ทีนี้ค่ะทางฝั่งคนที่ยิงนายประเสริฐจนเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ตำรวจจับตัวได้นะคะตำรวจสพเมืองอ่างทอง
ควบคุมตัวนายภัยทูลกระจ่างวันอายุสามสิบเก้าปี
เป็นผู้ต้องหาตามไหมจับ ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มนะคะก็มีปืนเก้ามอมอ
ก็คือนายภัยทูลคนนี้ค่ะถูกจับเพราะว่าเป็นผู้ก่อเหตุ
ยิงนายประเสริฐน่ะนะคะ มีพนักงานในร้านบาดเจ็บสามคน
ตามที่คุณภาคภูมิบอกไปครับแต่ประเด็นเรื่องของนายภัยทูล
ที่ถูกจับเนี่ยนะทางครอบครัวของนายประเสริฐผู้เสียชีวิตเขาก็ยังติดใจสงสัยนะ
ว่าเป็นคนยิงตัวจริงหรือว่าเป็นแพ้หรือว่าทำเป็นมายอมรับแทนอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ
คือนายภัยทูลคนที่ถูกจับเขาบอกแบบนี้นะคะเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้จัดการร้านที่เกิดเหตุ
ช่วงเวลาเกิดเหตุนายประเสริฐอ้างตัวว่าเป็นตำรวจ เข้ามาซื้อเบียร์แล้วก็โวยวายเด็กในร้าน
ทางคนที่ดูแลร้านก็เลยเชิญนายประเสริฐออกไปข้างนอก แต่กลายเป็นว่าเกิดเหตุชุนละมุนกันขึ้น
อันนี้ก็คือข้อมูลจากฝั่งของนายภัยทูลคนที่ยิงนายประเสริฐเสียชีวิตนะคะ
คือนายภัยทูลเนี่ยอ้างว่าตอนที่นายประเสริฐขอดูบัตรลูกค้าแล้วอ้างตัวว่าเป็นตำรวจเนี่ยตอนนั้นทำท่าจะชักปืนออกมา
นายภัยทูลผู้ต้องหาก็เลยบอกว่าก็ผมเห็นท่าไม่ดี เห็นว่านายประเสริฐผู้ตายเนี่ยเหมือนกับจะมีปืนอะ
ผมก็เลยไปหยิบปืนที่เคาน์เตอร์มายิงใส่นายประเสริฐไปเลยยืนยันว่ายิงไปนัดเดียว
ร้านเลิกแล้วคือ จะเดินเข้าไปกำลังจะเก็บเก็บของลูกค้าเดินออกแล้วเขา จะไปค้นบัตร ลูกค้าที่กำลังจะเดินออก
เขาเดินออกเขาหันเขาผม

เคาน์เตอร์ที่ที่ที่ที่แบบ ทางการ

แล้วก็ออกมาแล้วเขาก็เดิน
ลงไปหน้าร้านเขาหันมายิง หันมายิงแรกมายิงเข้ามาในร้านอีกผมก็เลยยิงตัดสินใจยิงออกไป ลองเพื่อนตรงนั้น ตรงนี้ก็นัดเดียวครับ ยิงกี่นัด นัดเดียวแม่น มา
วนเยอะไหม อะไรนะครับ

โอ้โหคือเขาไม่ใช่

ตำรวจอะคือแบบผมไม่รู้จักเขาอะ

เคยเห็นหน้ามาก่อนไหม ผมไม่เคยเห็นครั้งแรกเลยครั้งแรกที่เจอเขาก็มีปัญหาเลยครับ
ดูท่าทางก็ควรลงแน่เลย
แต่ผมถามเขาก็บอกว่ามันไปร้านไหน

อ้างใส่เขาอะไรใส่เขา

เดินเข้าร้านไปที่จะไปไปคว้าแขนลูกค้าจะจะขอดูบัตรตอน
ชักออกมา แล้วผมเดินเข้าไปเขาก็ชัก

ก็ไม่กล้าครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งตัวแบบเหมือนตำรวจมากเราจะ ไปโวยวายก็เดี๋ยวมาหาว่า ไปก้าวร้าวกับเจ้าหน้าที่

ตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็ต้องนำตัวไปเก็บ ดี เอ็น เอ จากกระพุ้งแก้ม
ตรวจคราบเขม่าวดินปืนเพื่อเป็นหลักฐานใช้ประกอบสำนวนคดีนะคะ

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมไปดูประวัติของนายภัยทูลผู้ต้องหาคนนี้นะคะ
นายภัยทูลกระจ่างวันอายุสามสิบเก้าเนี่ยโอ้โห ไม่ธรรมดา
คุณผู้ชมดูคดีติดตัวเขานะคะ ไล่ไปเลยอะ โอ้โห
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดน่ะคดีพยายามฆ่า ครับ
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าก็คดีพยายามฆ่า
ปีเดียวกันมีคดีทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายสาหัสครับ
ถัดมาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกก็คดีพยายามฆ่า
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดคดีเกี่ยวกับพรบออาวุธปืนค่ะครับ
นี่ฮะแล้วเขาก็ไปอยู่ตรงนั้นนะครับตรงจุดที่เป็นร้านอาหารกึ่งผับตรงนั้นนะครับ
มีปงมีปืนกันโอ้โหนี่นะ
แต่ก็เป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
เพราะว่านายประเสริฐผู้ตายเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วย
ก็ไม่มีใครรู้ ภรรยาก็ทราบแค่ว่าเขาบอกว่า
จะไปกินเลี้ยงวันเกิดเพื่อน

เปล่านะครับท่านผู้ชมครับเรื่องของคดีนะครับ

พลตำรวจตรีธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค์

กำลังไล่ตรวจสอบหาพยานบุคคลพยานหลักฐาน
ผลสรุปทางนิติวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมอยู่
แม้ว่าจะควบคุมตัวผู้ต้องหามือยิงได้แล้ว
แต่ว่าก็จะเห็นว่ามีหลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ตอนนี้ยังไม่ออกหมายจับใครเพิ่มเติมนะครับ
ต้องรอการตรวจสอบหาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อน
โดยเฉพาะเรื่องของภาพจากกล้องวงจรปิดในจุดต่าง

หรือว่าคลิปต่างนะครับเท่าที่จะหาได้นะครับ
ส่วนที่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ว่าผู้ต้องหามือยิงคือนายภัยทูลเนี่ยนะ
ตรงนี้นะครับ ทางผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ยืนยันว่าคดีนี้ไม่มีการจัดฉาก
ไม่มีการทำลายหลักฐาน
หากตำรวจตรวจสอบพบว่ามีใครทำผิดเพิ่มเติมอีก

พร้อมกับขอยืนยันว่าในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง
ไม่มีนักเลงไม่มีผู้มีอิทธิพล
ตามที่ญาติของผู้เสียชีวิตกังวล
ขอให้มั่นใจและเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ
ว่าจะทำทุกอย่างอย่างตรงไปตรงมา
สถานที่เกิดเหตุมันเป็นสถานที่คนจำนวนมาก
มีทั้งเด็กรับรถมีทั้งพนักงานเด็กเสิร์ฟ

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการใครจะมาจัดฉากนี้เป็นไปไม่ได้

ผมเรียนว่าไม่จะเป็นมีสีหรือไม่มีสี

ผู้มีอิทธิพลในพื้นที่ภาคหนึ่งไม่มีฮะ
ผมได้รับมอบหมายจากผู้บัญชาการให้เป็นรอง
ผอปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้าง
ผมเรียนยืนยันเลยว่าถ้าผู้มีอิทธิพลมีอยู่ไม่ได้ในพื้นที่ภาคหนึ่ง
ไปแล้วไม่ต้องผมเรียนเลยว่าให้เชื่อมั่น
ในการทำงานของทีมงานผมแล้วก็ทางตำรวจภูธรภาคหนึ่ง

แล้วก็จะทำคดีนี้ให้เร็ว
เพื่อสร้างความเป็นธรรมและคืนความเป็นธรรมให้กับญาติผู้เสียชีวิตครับ

มีเพื่อนของนายภัยทูลผู้ต้องหาเนี่ย
มารอดูให้กำลังใจกันนะครับ
แล้วก็มาติดตามความคืบหน้าของคดี
เราก็พยายามไปสอบถามนะฮะอย่างเพื่อนคนหนึ่งของนายไพฑูรย์เนี่ย เขาบอกว่าเขาขอยืนยันหน่อย ไอ้คลิปที่เผยแพร่กันอยู่เหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุ ค่ะ
แล้วบอกว่าเป็นเสียงของนายภัยทูลที่มีคนถ่ายได้ที่มีเสียงพูดว่า
ไปเอาปืนมาหรือว่ายิงเลยไปเอาปืนมาอะไรเนี่ย
เขายืนยันว่าไม่ใช่เสียงเพื่อนเขานะ ไม่ใช่เสียงนายภัยทูลนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เพื่อความชัดเจนคุณเขียนมาสอน
ก็เอาคลิปนี้ เอาเสียงเนี่ยไปถามตำรวจชุดสืบสวน
ชุดสืบสวนเขายืนยันว่านี่คือเสียงนายภัยทูล นี่นะฮะ ค่ะ
ที่เหลือก็ต้องให้เจ้าหน้าที่เขาขยายผลต่อไป
ถ้านายภัยทูลบอกไม่ใช่เสียงนายภัยทูลก็ไปว่ากันในชั้นต่อไปนะครับ
เมื่อบ่ายสามนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่หน้าร้านเป็นร้านอาหารกึ่งผับนะครับ
โดยภูมิกับการสพเมืองอ่างทอง ก็มารายงานเหตุการณ์ในคืนวันเกิดเหตุให้ฟังนะฮะ
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
นี่เหรอตอนตอนคนน้องที่เสียชีวิตตรงนี้ใช่ไหมครับ

เป็นร้านกึ่งผับนะเปิดมาไม่เท่าไหร่ก็นี่ฮะยิงกันเลยนะครับ
ตายหนึ่งเจ็บไปสามถูกสั่งปิดห้าปีนะฮะตอนนี้ ค่ะ
ท่านผู้ชมก็ดูทำเลไว้ก่อนท่านที่อยู่ที่อ่างทองนะ เผื่อจะเปลี่ยนชื่อ
แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาใช่ไหมถ้าเขาขออนุญาตถูกต้องจะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรก็ว่าไป
แต่ว่าร้านนี้เขาถูกสั่งปิดห้าปีแล้ว

ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้ก็ต้องไปสืบสวนสอบสวนพยานบุคคลพยานแวดล้อมต่าง
ซึ่งก็สอบปากคำไปหลายปากแล้ว
เรื่องของกล้องวงจรปิดที่ทางร้านบอกว่ามันขัดข้องมันใช้การไม่ได้
เดี๋ยวชุดพิสูจน์หลักฐานก็ต้องไปตรวจสอบเดี๋ยวก็จะพยายามไปทำให้มันใช้ได้
หรือว่าใช้ไม่ได้จริงก็ว่ากันไปนะครับ

ครอบครัวผู้เสียชีวิตที่ยังกังวลเรื่องคดีอยู่ว่านายภัยทูลจะเป็นแพ้หรือเปล่า
ตำรวจยืนยันว่าไม่มีการจับแพะอย่างแน่นอนนะฮะ

ขณะที่ตำรวจที่ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ก็มีบรรดาเพื่อนของนายภัยทูลเนี่ย
เขาก็ไปสังเกตการณ์ด้วย

อืมนะคะ นี่ฮะ
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปที่วัดจันทร์

ศพของนายประเสริฐผู้เสียชีวิตนะคะ ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ ครับ
นางสาวพัชราคุ้มมงคลอายุยี่สิบเก้าปีนี่นะคะ ครับ
คือเธอบอกว่าเมื่อคืนเธอดูไทยรัฐทีวี อ๋อเหรอฮะ
เธอเห็นคลิปวินาทีก่อนที่สามีจะถูกยิง ครับ
คลิปที่เราให้คุณผู้ชมดูไปก่อนหน้านี้ค่ะ อืม
เธอก็เลยบอกว่าขอดูหน่อยได้ไหม ขอดูคลิปแบบเต็มเต็มหน่อยได้ไหม ครับ
ทีมข่าวก็เปิดให้ดูนะคะอืมคุณผู้ชมคือเธอดูคลิปไปน้ำตาคลอไป
ครับ เธอเห็นคลิปแล้วเนี่ยนะคะประเด็นแรกเลยที่เธอพูดก็คือ
ก็สามีเธอกำลังเดินออกจากร้านแล้วอะ อืม
ทำไมคนในร้านเดินตามไปเยอะขนาดนั้น สามีเธอเดินออกจากร้านไปแล้ว
หมายความว่าคือเขาจะกลับเขาไม่อยากมีเรื่องหรือเปล่า ครับ
แต่ทำไมถึงมีคนเดินตามไปแล้วกลายเป็นมีเรื่องมีราวถึงขั้นยิงกันแล้วก็สามีเธอตาย
หลังเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่ก็คืนโทรศัพท์ของสามีให้เธอ
เธอไปเจอคลิปคลิปหนึ่งด้วยค่ะนี่ค่ะครับ
คลิปนี้สั้นมาก สามวินาที อ่า
มันเป็นช่วงที่ชุนละมุนกันเลยค่ะเธอบอกว่าคลิปนี้ถูกบันทึกจากโทรศัพท์มือถือของสามีเธอ
เวลายี่สิบสามนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีคล้ายกับว่ามีการชวนกันออกไปเคลียร์ข้างนอก
จากฝ่ายตรงกันข้ามเธอก็เลยให้ทีมข่าวของเราดูครับ
คุณผู้ชมลองดูนะคะสั้นค่ะ
สั้นมาก นี่ค่ะมันสั้นมาก
นี่ค่ะ จะได้ยินเสียงชวนเหมือนกับไปเคลียร์กันข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ
สามวินาทีแต่ว่ามีความหมายเหลือเกินฮะ ใช่ค่ะอืม
เพราะนั่นแสดงให้เห็นว่ามีคนมาบอกนายประเสริฐผู้ตาย ค่ะ
ให้ไปเคลียร์กันข้างนอก ใช่ไหม หรือเป็นเสียงใคร นี่ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเสียงใครนะคะ แล้วเพื่อนๆนายประเสริฐที่อยู่ในโต๊ะด้วยกันแถวๆนั้นเนี่ย
อยู่ที่ไหนไปไหนกันหมดเนี่ยใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าฝั่งไหนเป็นคนบอกว่าให้ไปเคลียร์กันข้างนอก
แต่เป็นคลิปจากมือถือของผู้เสียชีวิตนะคะ โอ้โหแล้วนี่
ภรรยานี่ท้องจะคลอดอยู่แล้ว ใช่ค่ะกำลังจะคลอดอยู่แล้ว ครับ
ทีนี้ค่ะพอจับต้นชนปลายเรื่องนี้นะคะตัวภรรยาบอกว่า ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ผ่านมา
คือสามีเนี่ยออกจากบ้านไปฉลองวันเกิด สามีบอกว่าจะไปวันเกิดเพื่อนนะคะ ครับ
สุดท้ายที่คุยกันคือยี่สิบสามนาฬิกาสองนาทีโดยประมาณนะคะ
ผ่านไปสามสิบห้านาทีก็คือเป็นคลิปที่อยู่ในมือถือของผู้เสียชีวิตนะคะ
สามวินาทีอะ ก็คือผ่านไปได้สักประมาณสามสิบห้านาที
แชทคุยกับภรรยาคงจะมีเรื่องกันช่วงเวลานั้นน่ะนี่นะคะ
ช่วงเวลาต่อเนื่องไปถึงวันที่สามสิบสิงหาคมนะคะก็คือเที่ยงคืนกว่า
ภรรยาบอกว่าสามียังไม่กลับ ก็โทรหาคือตอนแรกสามีบอกเธอว่าจะกลับเที่ยงคืน
เที่ยงคืนกว่าเธอก็ติดต่อไปสามีไม่รับสายเลยโทรไปห้าสิบกว่าสายไม่มีคนรับ
ตีหนึ่งครึ่งตำรวจได้รับแจ้งว่ามีคนยิงกันครับตีสองค่ะ
คือเธอบอกว่าเธอโทรศัพท์ไปหาสามีแต่คนที่รับสายคือพยาบาล
แล้วพยาบาลบอกเธอว่าสามีเธอเสียชีวิตแล้วครับภรรยาของผู้เสียชีวิตบอกว่าก่อนที่สามีจะไปที่ร้านช่วงสามทุ่มอะนะคะ
สามีก็ไปฉลองวันเกิดที่บ้านเพื่อนก่อนนะคะแต่ไม่รู้ว่าที่ไหน ตัวภรรยาอนุญาตให้ทีมข่าวของเราดูข้อความแชทนะคะ
ทางไลน์ที่คุยกับสามีก่อนที่จะเสียชีวิตนะคะ ช่วงประมาณสามทุ่มค่ะ ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ค่อยไล่ดูไปเรื่อยด้วยกันนะคะช่วงประมาณสามทุ่ม
สามีบอกว่าเพิ่งถึงเลย อย่าเพิ่งนอนนะรอก่อนเธอก็สัญญาว่าจะรอ
เธอก็ถามสามีว่าคนเยอะไหมอย่าเมานะ
สามีตอบกลับมาในลักษณะที่ว่าพยายามไม่ค่อยกินเดี๋ยวเที่ยงคืนจะขอกลับก่อน

ภรรยาก็ตอบกลับไปว่าโหเที่ยงคืนเลยเหรอคือจะกลับเที่ยงคืนเลยเหรอ
นี่มันสี่ทุ่มเองนะแต่สามีไม่ตอบนะคะ
ก็ถามว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวไหมถามกลับไปลักษณะแบบนี้
สามีถามกลับภรรยาบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไปฝาก
ภรรยาบอกว่าเที่ยงคืนร้านก็ปิดหมดแล้วไม่มีที่ไหนขาย
ตัวนายประเสริฐสามีก็บอกว่าหาให้ได้นะลูกในท้องจะได้อิ่ม

สุดท้ายก็คือบอกว่าให้รอด้วยนะ
สุดท้ายสามีก็ขาดการติดต่อไปเลย

แต่เธอบอกว่าจริงแล้วหลังจากนี้ค่ะก็ยังมีข้อความอีกนะคะ
แต่เป็นข้อความที่เธอพิมพ์ไปหาสามีฝ่ายเดียว
แต่เธอบอกว่าไม่อยากให้ดูแล้วก็ไม่อยากให้ออกอากาศ
เพราะเป็นลักษณะที่ว่าเธอพิมพ์ไปต่อว่าสามี
เพราะดึกแล้วไงคะแล้วทำไมสามียังไม่กลับสักที
ไหนบอกจะกลับเที่ยงคืนไงเธอก็เลยส่งข้อความส่งไปส่งไปส่งไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
ก็คงเห็นว่าเงียบไปด้วยใช่ไหมไม่ไม่ตอบกลับอะไรแบบนี้

ใช่เธอบอกพยายามติดต่อสามีตลอดนะคะ
คือเธอบอกว่าเธอก็ติดใจอยู่หลายประเด็นค่ะ
อย่างที่บอกประเด็นแรกก็คือตั้งแต่ที่เธอเห็นคลิปเหตุการณ์นะคะ
บอกว่าก็สามีเธอเดินออกจากร้านไปแล้ว
เหมือนกับว่าไม่อยากจะมีเรื่องอยากจะกลับบ้านแล้ว

ประเด็นที่สองค่ะเรื่องของปลอกกระสุนปืนค่ะ
คือตำรวจบอกกับเธอว่าในจุดเกิดเหตุเจอปลอกกระสุนปืนเก้ามมห้าปลอก
แต่เธอบอกว่าคลิปนี้ค่ะได้ยินเสียงปืนมากกว่าห้านัด แปดเก้านัด
แต่ทำไมเจอปลอกกระสุนปืนแค่ห้าปลอก
แล้วปลอกกระสุนปืนที่เจอเป็นนางฝั่งของสามีเธอ

แล้วกระสุนปืนของฝ่ายตรงกันข้ามอยู่ไหน
อันนี้คือสองประเด็นที่เธอตั้งข้อสังเกตเอาไว้นะคะ
ประเด็นที่สามค่ะเธอสงสัยค่ะว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับอะค่ะ
เป็นตัวจริงหรือแพ้เพราะตอนเกิดเหตุ
ตามภาพในคลิปมันมืดมากมันมองไม่เห็นเลยว่าใครเป็นใครใครยิงใครกันแน่
ติดใจที่สุดก็คืออะตอนนี้เขาออกหมายจับคนเดียว คือในภาพมันเหมือนมันร่วมกันหลายคนเนาะอืมถามว่าเป็นแพ้ไหมคือทุกคนสงสัย แต่เราไม่ทราบได้เพราะในคลิปเราไม่เห็น ว่ามีใครบ้าง เพราะว่ามันไม่คลิปมันก็ค่อนข้างไม่ชัด และส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางข้างหลังเนาะ อ่ามันจะเห็นหน้าแค่ทางเรา ที่มันจะสงสัยได้นะคือ

ประเด็นเรื่องของการโพสต์ของผู้เสียชีวิตเป็นโพสต์สุดท้ายก่อนที่จะถูกยิงเสียชีวิตนะคะ ครับ
สิงหาคม ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบหกนาทีคือตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยเขาโพสต์ภาพขวดเหล้า
นี่ค่ะเป็นภาพเหมือนกับล้อเล่นแบบนี้ ภรรยาเข้าไปแซว บอกว่าถ้ากินหมดขวดใหญ่ขนาดนี้ น่าจะโดนสไนเปอร์ยิงนะ ครับ
ภรรยาก็เลยบอกว่าโอ้โหเป็นการคอมเมนต์กันเล่นๆเป็นการโพสต์เล่นๆแต่กลายเป็นว่าสามีเธอออกไป
ดื่มเหล้าแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตจริง ครับ

สวดพระอภิษฐรรมศพคืนที่สองนะคะ
ก็มีทางสำนักงานเขตพระนครต้นสังกัดของผู้เสียชีวิตเป็นเจ้าภาพ
ชาปนกิจศพในวันพระฤหัสบดีค่ะ
ครับ วันนี้เราได้ ไปคุยกับเพื่อนร่วมงาน

ผู้เสียชีวิตนะครับ ชื่อนางสาวชุติมาภูลสวัสดิ์นะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุช่วงหลังเลิกงานเนี่ยยังคุยกับนายประเสริฐ
ผู้ตายอยู่เลยนะครับ ยังบอกว่าให้ดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่า ลูกก็
กำลังจะคลอดแล้ว ซึ่งผู้เสียชีวิตก็รับปาก ก่อนจะเดินทางกลับ
บ้านที่จังหวัดอ่างทอง นะฮะ ก็ไม่คิดว่าจะเป็นบทสนทนาสุดท้าย
ก่อนที่จะ มีเรื่องเศร้าเกิดขึ้น นี่นะฮะ สำหรับนิสัยส่วนตัวของ
นายประเสริฐนะครับ เพื่อนร่วมงานบอกว่าที่รู้จักกันมาตลอด
เวลาแปดปี ทำงานอยู่ที่สำนักงานเขตพระนครด้วยกันเนี่ยนาย
ประเสริฐถือว่าเป็นคนอัธยาศัยดี รักพวกพ้อง ไม่เคยมีปัญหา
ความขัดแย้งทั้งในที่ทำงานหรือว่านอกเวลางาน แต่ด้วยความรักเพื่อนรักพวก

มันก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดเรื่องร้ายขึ้นก็เป็น
ได้ เรื่องที่นายประเสริฐพกปืนนะครับ เพื่อนร่วมงานบอกว่าไม่
มีใครรู้มาก่อนนะฮะว่าเขาพกปืน แล้วจากคลิปที่เห็น ก็จะเห็นว่านายประเสริฐพยายามเดินหนีออกมานอกร้านแล้วเดินออกไปหน้าหน้าร้านแล้วอะออกไปข้างนอกร้านแล้ว ทำไมถึงกลุ่มผู้ก่อเหตุถึงตามไปแล้วก็ทำขนาดนี้ ซึ่งส่วนตัวแล้วเพื่อนร่วมงานคนนี้บอกกับเราว่าเขาสงสารคค่ะ รอบครัวของนายประเสริฐมาก เพราะว่าภรรยาเนี่ยท้องใกล้จะคลอดแล้วนะครับแล้วยังมีลูกอีกหนึ่งคนด้วยนะฮะเท่ากับว่าตอนนี้
หลักไปแล้วนะครับก็เหลือภรรยาคนเดียวที่ต้องเลี้ยงดูลูกสองคน ค่ะ

ถ้าเพื่อนหรือเพื่อนฝูงหรือใครก็แล้วแต่มาขอความช่วยเหลือเรื่องเล็กน้อยสามารถ
เรื่องที่ไหนเรื่องไหนที่เขาสามารถที่จะยื่นขอความช่วยเหลืออะไรได้
จะช่วยเหลือทั้งหมดเลยจะออกตัว เรื่องเล็กน้อยอะไรก็เขา
จะออกตัวตลอดอยู่แล้วเพราะความรักเพื่อนนั่นแหละ เรารู้ไหมครับว่าพี่เขาแบบว่ามีการแบบว่ามีอาวุธปืนไว้สะสมพกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้อันนี้ไม่

เป็นเจ้าหน้าที่เทศกิจที่อยู่เวรกะกลางคืนนะครับ

ก็เดินทางไปฟังสวดพระพิธรรมศพ
ที่จังหวัดอ่างทองนะฮะ ค่ะ คุณผู้ชมคะมีข้อความ
สุดท้ายที่นายประเสริฐคุยกับเพื่อนที่ชื่อโอ๊ตค่ะ ครับ
คือถามว่าโอ๊ตอยู่ไหน โอ๊ตตอบว่าถึงที่พักแล้ว
ประเสริฐก็บอกโอ๊ตว่าคิดถึงค่ะ แล้วโอ๊ตก็ถามนายประเสริฐว่าอยู่ไหน
ประเสริฐตอบว่าปากคลอง และถามกลับว่ากลับบ้านบ้างไหม
โอ๊ตตอบว่าต่างจังหวัดด้วยครับกลับ นายประเสริฐก็บอกว่าวันไหนว่างจะเข้าไปหานะ
นี่ค่ะโอ๊ตก็บอกว่าคิดถึงเสมอ นายประเสริฐก็ตอบไปว่าเหมือนเดิม
นี่นะคะ เป็นข้อความสุดท้ายที่คุยกับเพื่อน นี่ค่ะ ครับ อืม
ก็เป็นว่าจับผู้ต้องหาได้แล้วแต่ว่าจะมีคนเดียวหรือว่ามีมากกว่านี้
หรือว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบไหนยังไงกันแน่รอให้ตำรวจสืบสวนขยายผลต่อนะฮะ ใช่ค่ะ